คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้มาดูความปังของนักร้องสาวสุดฮอตโบกี้ไลออนกันหน่อย
โอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้งานโชว์แน่นพอกับงานพรีเซนเตอร์เลยค่ะ

ล่าสุดนี่บุกสยามสร้างสีสันเอาใจวัยรุ่นโชว์เพลงฮิตเพลงดังเรียกเสียงกรี๊ดกันสนั่นเลย
โดยหลังจากโชว์เสร็จเนี่ยโบกี้ไลออนเขาก็มาเปิดใจถึงประเด็นร้อนที่เจ้าตัวโพสต์ร่ายยาว
อนขอให้แฟนให้เกียรติศิลปินและนักดนตรีที่ไปโชว์ตามร้านต่างด้วย
กี้เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าส่วนตัวเธอเนี่ยก็เพิ่งจะเจอกับประสบการณ์ที่ไม่น่ารักของคนดู

โดนปลาเสื้อปลาแก้วขึ้นมาบนเวทีแล้วก็ตะโกนด้วยว่ารำคาญ
ไม่น่ารักเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ตอนแรกคิดว่าเออปลาเสื้อให้เป็นของขวัญอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ทางเจตนาไม่ค่อยน่ารักแล้วมั้ง ถึงจะเป็นเสื้อแต่มันก็มีแก้วด้วยไงมันน่ากลัว

โบกี้เนี่ยบอกว่าโอ้โหทั้งอึ้งทั้งจุกไปเลย

ให้เกียรติกับอาชีพนักร้องบ้าง
เพราะทุกวันนี้ศิลปินคือเสี่ยงมากนะ

มากเกือบสิบคนคุณผู้ชม
ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าตัวเธอเองเนี่ยจริงนะ

แค่อยากให้แฟนที่มาดูโชว์เนี่ย

เกิดขึ้นด้วยค่ะก็เลยไม่รู้ว่า

มันสมควรแล้วจริงหรือเปล่าที่นักดนตรี

ความเสี่ยงในระหว่างที่ทำอาชีพ

ให้เกียรติอาชีพอื่นไม่ว่าจะเป็นนักดนตรีหรือ

ก็อยากให้มีสติในการในการเสพดนตรี อันนี้ไม่ดีนะไม่น่ารักนะวันนี้เราไปเสพดนตรีเนี่ยนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นอย่าให้มันกินเราคุณผู้ชมค่ะทำอะไร